คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวไปนะฮะไทยรัฐทีวีก็นำเสนอเรื่องนี้ไปเช่นเดียวกันนะครับ
บอกว่าที่มีคุณครูหนุ่มคนหนึ่งสอนปฐมหยุดงานเพราะว่าโควิด
โรงเรียนก็ปิดก็เลยว่างจากการเรียนการสอนไปตกปลาที่คลองชนรับประทาน
ตกไปตกมามีคนมาบอกว่าเคยร่อนทองแล้วก็ไปเจอทอง
คุณครูก็เลยไปซื้ออุปกรณ์ร่อนทองมาร่อนบ้าง
ได้จริงจริงครับแล้วคาดว่าเป็นทองนพคุณซะด้วย ค่ะ
นะฮะนอกจากมีมูลค่าแล้วมันมีพุทธคุณซะด้วย อืม
นำเสนอข่าวไปปุ๊บแน่นอนชาวบ้านรู้ข่าวพาไปร่อนทองกันบ้างครับทีนี้
เห็นว่าตอนนี้นี่มีของขายเหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเล็กไปแล้ว
เป็นที่จัดงงจัดงานไปแล้วแต่ว่าต้นเหตุมันคือโพสต์นี้ของคุณครูคนนี้แหละครับ
เล่าให้ฟังก่อนคุณครูชื่อว่าคุณครูกรพัฒน์นามสกุลพรของแม่
อายุสามสิบสามปีเป็นคุณครูสอนชั้นปฐมเขาก็โพสต์ว่าเขา
เนี่ยไปร่อนทองแล้วเจออันนี้วัตถุสีทองคล้ายกับทองคำเนี่ย
อนแจงใกล้คอกม้าน้ำแห้งเลยลองไปร่อนทองดูมีจริงของแท้ครับ
ผมหาเองกับมือนะฮะนี่ครับล่าสุดคุณครูหนุ่มและชาวบ้านที่ทราบข่าวนะฮะ
ก็ต่างพากันไปแวะเวียนไปร่อนทองกันบ้าง
อันนี้คือครองชนรับประทานดอนแจงครับที่อำเภอเมืองราชบุรี
ตอนนี้น้ำมันแห้งครับยืนได้เลยเห็นไหมก็มีอุปกรณ์เป็นกระทะร่อนทอง
ชาวบ้านก็ไปกันเยอะวันนี้ฮะมีพ่อค้าแม่ค้าอย่างที่คุณมรดีบอก
ผลไม้ไปจอดเลยครับขายน้ำขายของกินเอากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวซะอย่างนั้น
นั่นน่ะสิคือชาวบ้านไปร่อนทองก็คงจะหิวนะ

แต่ว่าเวลาไปร่อนทีเนี่ยไม่ได้ง่ายนะบางคนใช้เวลาเป็นวันครึ่งวันเจอนะคะ
คือยังไม่มีใครได้ทองเหมือนคุณครูอะเด็กก็ไปเนี่ยพ่อแม่พาไปนะฮะ
คือคุณครูเขาเจอนะฮะจากการสำรวจชาวบ้านที่ไปตั้งแต่เช้ายังไม่มีใครเจอ
มีแต่คุณครูหนุ่มคนนั้นแหละที่เจอนะวันนี้เจอพระเก่ามาหนึ่งองค์ครับเนี่ย
แล้วก็เครื่องลางหนึ่งชิ้นแต่ไม่เจอทองนะฮะยังไม่รู้ว่าทำไมในคลองนี้มันถึงมีของเหล่านี้อยู่เหมือนกัน
คุณครูเขาบอกว่าวันนี้เขามามาสำรวจก็เจอพระกับ เป็นแท่งเงินยาวนะเหมือนเป็นเครื่องราง นะฮะ
ส่วนเมื่อวานเนี่ยเขาไปซื้ออุปกรณ์ร่อนทองมาเพิ่มนะที่มีข่าวไปบอกว่าเนี่ยอยากจะหาเพื่อนไปร่อนทองเพราะว่าเดี๋ยวจะเจองูกัด
ตกใจมากวันนี้คนไปร่อนทองเยอะเลยเลยอุ่นใจขึ้นเพราะว่ามันติดกับป่านะ มีเพื่อนไง
ครั้งแรกที่ไปเจองูเห่าชูคออยู่เอาวันนี้คนไปเยอะนะฮะก็เลยอุ่นใจมากขึ้นนะ
ส่วนทองเมื่อวานนำไปให้ร้านทองเช็คผลปรากฏว่าเป็นทองคำแท้เลยครับ
นะฮะน้ำหนักทองนี่อาจจะไม่มากแต่ว่าปริมาณที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะความ
ความเป็นทองเนี่ยสูงถึง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำแท้ๆเนี่ยแหละฮะ
ทางร้านเนี่ยยังไม่กล้ายืนยันว่าใช่ทองนพคุณหรือเปล่า
น้ำหนักมันน้อยเกินไปมันเบาจนมันชั่งน้ำหนักกรัมไม่ขึ้นนะ
แต่ถ้าเกิดเป็นทองนพคุณจริงมันมีพุทธคุณสูงด้วยเหมือนกัน
นะทางร้านเองก็เช็คบอกว่าเฮ้ยเป็นทองบริสุทธิ์จริง
แต่ยังไม่มั่นใจว่าใช่ทองนพคุณหรือเปล่า
นะตอนนี้เขาบอกว่าคนที่ร่อนทองเนี่ยหมายถึงคุณครูคนนี้
ร่อนมาได้สิบชิ้นมันก็เล็กมีแค่จี้รูปกระต่าย
ที่มันพอจะขายได้หน่อยสักสามพันกว่าบาท
ไปฟังเสียงทางด้านของคุณครูกรพัฒน์นะฮะ

บอกเป็นทองคำแท้ครับแต่เปอร์เซ็นต์สูงกว่า
เก้าสิบหกจุดห้า เก้าสิบหกจุดห้า ใช่ครับ เขาบอกว่าอย่างนั้น
กลัว ครับให้ให้อยู่เป็นเพื่อนหน่อย
เหตุผลหลักเลยที่ต้องการหาเพื่อนมาช่วยร่อนทองเนี่ยก็คือ

ใช่ครับกลัวงูครับ
กลัวงูนะฮะนี่แต่ว่าผู้ชายคนที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะ นะฮะคือเขาเป็นเจ้าของร้านสอจิวเวอรี่ในกรุงเทพ เขาอยากจะไปดู ค่ะ อ๋อ
คุณสุนทรเขาอยากไปดูว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าในอดีตไอ้ตรงนี้หรือในพื้นที่นี้มันเคยเป็นเหมือนทองมาก่อนหรือเปล่า
อาจจะเป็นพื้นที่ทำเหมืองมาก่อนแล้วมันก็มีเศษทองไหลปะปนมากับน้ำเพราะมวลทองเนี่ยคุณผู้ชม
เพราะทองเนี่ยมันเป็นมวลสารเบาเนอะมันก็ไหลมาได้เป็นไปได้ที่มันอาจจะมากับกระแสน้ำก็เป็นได้ครับ
ถ้าด้านบนเขาทำแล้วทองที่มันมาเนี่ยก็คือทองที่ว่ามันมีน้ำหนักมวลเบาเป็นเพราะว่ามันโปร่งข้างใน
มันมัน ตอนที่เขาถลุงหรือว่าอะไรแบบนี้มันจะโปร่งข้างในแล้วมันอาจจะมาตามน้ำคือความเป็นไปได้นะครับ
เพราะว่าเคยไปร่อนทองที่บางสะพานเหมือนกันก็ก็แบบเดียวกัน ที่ที่ที่พี่ดูเมื่อกี้มันเป็นทองชนิดเดียวกับที่บางสะพานไหม
ก็แต่ถ้าดูรวมๆแล้วคือใกล้ใกล้เคียงกันความโปร่งความอะไรก็ใกล้เคียงกัน
ถึงขั้นกับเดินทางจากกรุงเทพไปเลยนะเออนี่ฮะมีชาวบ้านเข้าไปถามว่าทำไมชาวบ้านถึงมา
ดิฉันดูไทยรัฐทีวีค่ะ เมื่อเช้าใช่ไหมคะอ๋อก็เลยพากันไปร่อน
ร่อนทองไปเจอพระเครื่องเก่าสามองค์
ไม่ได้ทองแต่ได้พระเครื่องมีเครื่องรางอีกหนึ่งชิ้นนี่นี่เนี่ยครับ
ชาวบ้านเขาไปกันคุณผู้ชมเขาบอกว่าเออ
ก็เขาอยากได้เศษทองแต่มันกลายเป็นเจอพระ

นี่เรายังไม่มั่นใจว่าเป็นกุพาแตกจากไหนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาได้เขาได้พระเครื่องมา

เขาบอกว่าเขาเห็นข่าวจากที่เรานำเสนอไปนี่แหละครับ
เมื่อวานดูข่าวเมื่อเช้าก็ดูก็เลยพาญาติญาตินัดรวมตัวกันมาร่อนทอง
นำกระทะเหล็กตะแกรงกระด้งถาดอะไรมีก็มาแหละ

ร่อนกันตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ย
ชักเริ่มท้อมเริ่มเหนื่อยเพราะว่าไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่
แต่ก็ได้คุณครูหนุ่มคอยแนะนำว่าเฮ้ยต้องล่อนตรงนั้นต้องล่อนตรงนี้จะได้เจอ

แล้วก็ย้ายกันไปร่อนตรงที่คุณครูหนุ่มเขาบอกไป

ดีใจมากว่าเหมือนกัน แล้วก็เลยมีกำลังใจในการร่อนทองต่อตอนแรกจะเลิกแล้วนะ นะฮะจนไปเจอเศษก้อนทองอีกหลายชิ้นที่ ค่ะ

การประเมินกันนะครับนะถามว่าจะมาอีกไหมเดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีก นี่เต็มเลย เดี๋ยวมาอีก แต่คนเยอะขึ้นนะคะ อ๋อก่อนหน้านี้เราเห็นคนยังบางเบาอยู่เลย
ครูเลยกลัวงูนะคะก็เลยตอนนี้ไม่ต้องกลัวละสัตว์เลื้อยคลาน
แต่ก็ยังคงต้องระวังอยู่แล้วอย่างที่เจ้าของร้านทองเขาสันนิษฐาน
ก่อนหน้านี้ว่าอาจจะมีคนสมัยก่อนเนี่ยนำทองหรือว่านำสิ่งของมีค่าเนี่ย
ไปไปฝังไว้บริเวณนั้นแล้วถูกกระแสน้ำพัดพาอะไรหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐาน อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ใครจะไปร่อนทองระวังงูเงี้ยเขี้ยวขอด้วย ใช่สัตว์ร้ายยังมีนะคะ